ติดเครื่องสูบน้ำเอาไว้อะยังอยู่ดียังอยู่ดี
ต้องสูบน้ำเตรียมไว้หน่อยคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วค่ะ
ที่ต้องมีเครื่องสูบน้ำมาไว้ก็เพราะว่าเราก็ต้องสำรองน้ำไว้เหมือนกัน
บางพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ก็ยังคงแรงอยู่
ถึงแม้ฝนตกลงมาก็อาจจะยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งของจำเป็น
สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะวันนี้ค่ะต้องเตือนหลายหลายท่านนะคะ
ว่าจะออกไปไหนเนี่ยพกร่มไปด้วยเพราะว่าฝนตกชุ่มฉ่ำทั่วประเทศไทย
ดูแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะจะเห็นว่า
พื้นที่ที่เป็นสีส้มสีเหลืองเนี่ยนะคะคือพื้นที่ที่มีฝนตกหนักวันนี้ชัดเจนกว่าเมื่อวานบางคนบอกอุ้ยบอกว่าจะตกทำไมไม่ตกมันตกบางพื้นที่บางทีปัจจัยมันมีผลนะคะอากาศไม่ถึงลมไม่มาบางทีมันก็ทำให้กลุ่มฝนเนี่ยเคลื่อนไปที่อื่นก็เป็นไปได้แต่วันนี้สังเกตที่ร่องฝนเนี่ยค่ะลักษณะคือยอมความกดอากาศต่ำตัว แอล สองตัวมันอยู่ชิดกัน
ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะเป็นร่องฝนบริเวณนี้คล้อยต่ำลงมาเรื่อยๆค่ะทำให้วันนี้ประเทศไทยโดยเฉพาะตอนบนเนี่ยฝนตกมากเพิ่มขึ้นด้วยนะคะขณะที่ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือลมค่ะลมที่ว่าก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้เห็นไหมคะแนวเส้นสีขาวเนี่ยพัดมาจากทะเลหอบเอาความชื้นพัดเข้ามาเจอกับร่องฝนหรือบริเวณความร้อนที่กระจายอยู่ก็เลยทำให้เกิดกลุ่มฝนตกลงมาพื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบกันจากโมเดลที่จำลองกลุ่ม
เช้ายังไม่เท่าไหร่แต่บางพื้นที่มีตกมาบ้างแล้วโดยเฉพาะทางอีสานตอนบนแต่จะตกมากหน่อยก็คงจะเริ่มเป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำค่ะเป็นช่วงที่ปัจจัยการก่อฝนเนี่ยมากที่สุดนะคะพื้นที่นี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าประปรายกันทั่วประเทศไทยเลยตั้งแต่เหนือจรดใต้ค่ะเพราะฉะนั้นเราคาดการณ์กันเป็นรายภาคแล้วก็ให้ดูเป็นรายจังหวัดกันเลยนะคะเหนืออีสานฝนตกประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่อีสานเนี่ยจะพูดได้ว่าทั้งจังหวัดก็
รับมือกันให้ดีด้วยนะคะส่วนพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
พื้นที่ใดที่ยังไม่มีน้ำเพียงพอก็ต้องหาแหล่งกักเก็บน้ำ
หาวิธีสำรองน้ำกันเอาไว้หน่อยละกันคุณผู้ชม
เพราะว่าฝนเทลงมาเนี่ยเราก็บอกไม่ได้นะว่ามันจะมาดังใจเราหรือเปล่า
ดิฉันไปดูเครื่องสูบนะอ้าวมีคนมาขโมยไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ